เราลุ้นกันนับจากวินาทีต่อไปนี้คืออะไรคะ
ใกล้แล้วใช่ไหมคะเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
จะสามารถจัดกิจกรรมต่างได้หรือเปล่านะคะ
และมีมาตรการอะไรออกมาคุมหรือเปล่าวันนี้น่าจะชัดเจนค่ะ
เรื่องนี้นะคะโฆษกรัฐบาลดรแดคค่ะ
ธนกรวังบุญคงชนะนะคะบอกว่าคือถ้าเกิดว่าไปดูภาพรวม
เรื่องของสถานการณ์ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันรายใหม่
คือถ้าเกิดดูตัวเลขบรรยากาศมันดีขึ้น
สถานการณ์มันดีขึ้นเรื่องของโควิดแต่
มิครอนก็ยังไว้วางใจไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วยังคงต้อง
ไม่ประมาทกาศอย่าตกต้องเฝ้าระวังนะคะ
คุณธนกรบอกแบบนี้เพราะฉะนั้นในช่วงสายวันนี้ค่ะ
คุณผู้ชมจะมีการประชุมสอบคอชุดใหญ่นะคะ
ซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน
นั่งหัวโต๊ะเอ๊ะจริงแล้วสอบคอชุดใหญ่

แต่ศุกร์ที่ผ่านมาเป็นวันหยุด ก็เลยเลื่อนมาเป็นวันนี้
เพราะฉะนั้นวันนี้น่าจะมีการเคาะมาตรการต่าง
ที่จะเป็นมาตรการให้เราได้ร่วมฉลองปีใหม่อย่างไร

เอาแบบนี้ก่อนเบื้องต้นเนี่ยน่าจะมีวาระหลัก
ก็คือการหารือเพื่อมีการปรับมาตรการเข้าออกประเทศ
การจัดงานรื่นเริงช่วงเทศกาลปีใหม่
พร้อมทั้งมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องนะคะ
ทุกกิจกรรมเน้นย้ำแบบนี้ค่ะ
คุณธนกรบอกว่าทุกกิจกรรมขึ้นอยู่กับความร่วมมือของทุกฝ่าย

ซึ่งนายกรัฐมนตรีท่านเองแสดงความหวังว่า
คนไทยทุกคนจะได้ร่วมกันเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาล
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้อย่างมีความสุขแล้วก็ปลอดภัยนะคะ
นอกจากนี้วันนี้ที่ประชุมสอบคอค่ะ
จะมีการถกเรื่องของมาตรการปีใหม่แน่นอนอันนี้ชัวร์แล้วนะคะ
อีกวาระที่สำคัญก็คือการพิจารณาเปิดด่านชายแดนทางบก
ในพื้นที่ภาคใต้เพราะว่าก่อนหน้านี้
คือมีการคาดการณ์กันว่าจะสามารถเปิดด่านได้คือ สิบหก ธันวาใช่ไหมคะ
เดิมอันนี้นะเดิมทีเดียวแต่พอมีโอมิครอนระบาด
ก็เลยทำให้อาจจะต้องมีการพิจารณาเลื่อนออกไปก่อน
หรือไม่อย่างไรวันนี้น่าจะเคาะกันนะคะ
อกจากนี้ยังจะมีการหารือแผนการให้บริการวัคซีน
ปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้จับตากันนะคะ
มีการประชุมสอบคอชุดใหญ่ค่ะ
เอาไหนน้องปุ้ยพูดถึงเรื่องของวัคซีนแล้วนะครับ
ไปดูยอดการฉีดวัคซีนของเมื่อวานนี้กันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับยอดการฉีดเมื่อวานนี้นะครับ
ก็ฉีดไปนะครับ สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อย โดสนะครับ
เข็มแรก หนึ่งหมื่นห้าร้อยสี่สิบหก ราย เข็มที่สอง หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ราย
เข็มที่สาม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้า รายและเข็มที่สี่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง ราย
ยอดรวมเป็นยังไงครับยอดรวม ยอดรวมของเราเป้าหมายหนึ่งร้อยล้านโดสนะครับ
ตอนนี้ เก้าสิบเจ็ดล้านสองแสนแปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ โดสนะครับ
ก็เหลืออีกสิบเก้าวันก็น่าจะเรียบร้อยแหละ
ไม่น่ามีปัญหา ไม่มีปัญหาหนึ่งร้อยล้านโดสไม่มีปัญหาแน่นอน